เมื่อสักครู่จะต้องไปเรียนรู้กับคนคนนี้
เธอเป็นสาวงามจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จิตอาสาเพราะว่าเธอไปแต่งหน้าให้กับศพ

วาระสุดท้ายของชีวิตค่ะ
นางสาวปารวิสาปานวิชัย

อยู่ที่หน่วยรักษาศพโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

ก็ต้องมีการเซ็นเซอร์กันเล็กน้อยนะคุณผู้ชม

มันเป็นอาชีพที่น่ากลัว

เธอบอกว่าสำหรับเธอแล้ว

แล้วก็อยากจะช่วยให้ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ได้สวยได้หล่อเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ก็รับไม่แบบญาติเขาก็พอเห็นหน้าลูกหลานตัวเองอะไรอย่างเงี้ยที่โดนรถชนหรืออะไรมาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกแบบเราจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นจากเดิมที่เขาจะเห็นนะคะ อืมแล้วกลัวไหม ตอนแรกๆก็กลัวแต่ตอนนี้ชินแล้วค่ะไม่กลัวอยากทำให้เขามาก
ความกลัวมันก็เลยไม่มี นะคะคุณทัพทีมเขาจะมีลีลาการแต่งหน้าศพได้คล่องแคล่วว่องไวมาก

มีทั้งการเลือกใช้แป้งรองพื้นการเขียนคิ้ว
แล้วก็การทาลิปสติกที่มีความเหมาะสม
และให้ดูเป็นธรรมชาติเหมือนกับคนนอนหลับไปเฉยนี่แหละค่ะ
โดยใช้เวลาเพียงไม่เกินสิบนาทีเท่านั้นก็เสร็จเรียบร้อย
ซึ่งความรู้แล้วก็ทักษะการแต่งหน้าศพที่ได้มานั้นนะคะ
ก็ได้เรียนรู้มาจากจิตอาสารุ่นพี่ที่คอยให้คำแนะนำ
เทคนิคการแต่งหน้าให้กับจิตอาสารุ่นน้อง
คุณทัพทิมบอกอีกด้วยนะคะว่าบางครั้งเธอบอกว่า
เคยฝันเห็นผู้เสียชีวิต
คือมาเข้าฝันแล้วก็ขอบคุณที่แต่งหน้าให้
พร้อมกับกล่าวอำลาค่ะ
เห็นไหมว่ามันได้บุญจริงนะคุณ
ปัจจุบันนี้นะคะคุณทัพทิมมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างปูหินอ่อน

เธอก็จะมาช่วยทำงานจิตอาสาแบบนี้เป็นประจำเลย
และคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครต้องการร่วมทำบุญ
หรือว่าบริจาคเครื่องสำอางกับคุณทัพทิมนะคะ
สามารถไปร่วมทำบุญกันได้เลยที่แผนกรักษาศพ
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ทุกวันในเวลาราชการค่ะ
เอาล่ะถึงแม้ไม่มีความรู้เรื่องของการแต่งหน้า

ดีมากเพราะว่าน้องใบตองเขามีเยอะมาก

ผมเข้าใจผมเข้าใจเลยว่าผู้หญิงเขามีเยอะ

แต่ว่าคุณเนี่ยนะมันมีมโหลาน
โดยเฉพาะลิปสติกค่ะคุณผู้ชม
มันเป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคล
แต่ว่านี่ไงพอมันมีเยอะแล้วเราไม่ได้ใช้เราเหลือใช้
เราก็สามารถนำไปบริจาคให้กับเนี่ย

ชาติหน้าฉันใดดิฉันจะได้สวย